ตรวจสอบสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันหน่อยนะคะ
วันนี้ค่ะยอดที่เพิ่มขึ้น สองร้อยสี่สิบเก้า ราย
แต่ทีนี้มียอดหนึ่งยอดนะคะหนึ่งในสองร้อยสี่สิบเก้าเนี่ยเป็นเด็ก
และเด็กมากเป็นเด็กทารกอายุเก้าเดือนเท่านั้นเองนะคะ
อยู่ในพื้นที่จังหวัดสมุทรสาครโฆษกสบคค่ะ
คุณหมอทวีสินบอกว่าตลอดหนึ่งเดือนที่ผ่านมาตั้งแต่เขาเริ่มกลับมา
โควิดนับตั้งแต่ สิบห้า ธันวาคมจนถึงเมื่อวานนี้ สิบเอ็ด มกราคม
เอาเดือนเดียวนะยังไม่ถึงเดือนดีเหอะไม่ไม่ถึงสี่วันนี้เองนะคะ
คนเยอะมากนะคะเฉพาะเดือนนี้เท่านั้นเองนะคะ
โดย สองร้อยสี่สิบเก้า รายแบ่งเป็นการติดเชื้อในประเทศ สองร้อยยี่สิบสี่ ราย
แยกเป็นการติดเชื้อจากการเฝ้าระวัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก ราย
มีเด็กเล็กอายุเก้าเดือนในจำนวนนี้ด้วยนะคะ
นอกจากนี้ค่ะมีการพบว่ามีการติดเชื้อจากการค้นหาเชิงรุก สี่สิบแปด ราย
ส่วนผู้ที่เดินทางจากต่างประเทศทั้งหมด ยี่สิบห้า ราย เข้าสถานกักกัน สิบเอ็ด ราย
มาจากเมียนมาร์ไม่เข้าสถานกักกันโรค สิบสี่ ราย
ทำให้ยอดผู้ป่วยสะสม หนึ่งหมื่นห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ราย ตอนนี้ยังคงอยู่ในโรงพยาบาลค่ะ สามพันเก้าร้อยสิบสี่ ราย ในจำนวนนี้อาการหนัก ยี่สิบแปด รายนะคะ
ช่วยหายใจห้าราย วันนี้ไม่มียอดผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมจากโควิด สิบเก้า นะคะ
และจากการระบาดรอบใหม่หนึ่งเดือนที่ผ่านมามีผู้ติดเชื้อแล้ว หกพันเก้าสิบ รายค่ะ
นายแพทย์ประสิทธิ์วัฒนภาคณบดีคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลนะคะ
ได้เปิดเผยอาการของผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสาครนายเวียรศักดิ์วิจิตรแสงสีค่ะ
บอกว่าตอนนี้ไม่ได้ให้ยาคลายกล้ามเนื้อแล้วทยอยลดการให้ยานอนหลับ
สามารถหายใจได้ด้วยตัวเอง การทำงานของระบบหายใจดีระดับออกซิเจนถือว่าดีขึ้นค่ะ
คาดว่าจะถอดเครื่องช่วยหายใจได้อีกประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะคะ
อาการโดยทั่วไปเมื่อเทียบกับแรกเข้ารักษาดีขึ้นร้อยละเจ็ดสิบค่ะ
เพราะว่านอนนานถึงสิบสี่วันนะคะเมื่อร่างกายดีขึ้นจะอนุญาตให้กลับบ้านได้ค่ะ